หนาวแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวพาขึ้นไปที่เชียงใหม่นะครับ
เขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่แปลกแหวกแนวอยู่เหมือนกัน
โอ้โหไปสถานที่แห่งนี้เจอเจอ เจอตุ๊กตาครับเพียบเลย เจออะไร

นี่แหละโอ้โหกองวางเรียงรายมากมายถูกใจน้องหนูเลยทีเดียว
ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่บริเวณสะพานศรีดอนชัยในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่
ก็จะพบกับสาราไม้ไผ่ที่สร้างลงไปในลำคลองแม่ขา
ประดับตกแต่งไปด้วยตุ๊กตาตัวการ์ตูนหลากหลายรูปแบบ
โอ้โหมากมายหลายสีสันจริงเห็นแล้วสะดุดตาต้องใจเหลือเกิน

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามท่านนี้นะครับ

นายอัศนีเป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
ก็บอกว่าแนวคิดในการนำตุ๊กตามาประดับไว้ที่สาราแห่งนี้
เกิดขึ้นจากการเริ่มต้นจัดงานลอยกระทงในลำคลองแม่คา
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสี่สิบปีเลยทีเดียว
ก็ต้องการเชิญชวนเยาวชนล่ะครับ
ให้เข้าไปร่วมงานลอยกระทงและร่วมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม
ของชุมชนเอาไว้ให้คงอยู่ตลอดจน
รณรงค์ให้เยาวชนนั้นช่วยกันรักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลองด้วยนะจ๊ะเอาไปลองฟังเสียงหน่อยครับ ตัวตุ๊กตาที่ทุกคนเห็นนะครับ
คือเราได้เตรียมไว้สำหรับงานงานประเพณียี่เป็งให้เด็กๆเข้ามาเที่ยวมาดูกันนะฮะแต่ถ้าทำยังไงให้ให้เด็กมีแรงจูงใจที่จะมาร่วมรูปประเพณียี่เป็งกับเราก็ต้องมีแรงดึงดูดตัวอื่นที่เข้ามาช่วยร่วมด้วยนะครับ
เพื่อสร้างเสริมตัวตัวประสบการณ์ แล้วก็วัฒนธรรมของชาวล้านนาเราให้เด็ก ๆ ด้วยครับ
เป็นไงล่ะผมบอกเลยนะเห็นตุ๊กตาเยอะแยะแบบนี้
ไม่ใช่ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาท

ไม่ต้องไปปลาเป้าปลาโป่งอะไรได้มาหรอที่แขวนไว้
ไอ้ปลาเป้าปลาโป่งยังได้ตุ๊กตากลับบ้านแต่นี่ไม่ต้องเอากลับบ้าน
ทิ้งไว้แบบนั้นประดับประดาให้สวยนี่เห็นไหมดู

ทียบกันชัดไปเลยใครว่าไม่เหมือน
น่ารักนะครับเห็นแบบนี้เลย ชมตัวเองก็ได้

เอาล่ะใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ

แล้วใครที่ผ่านไปที่นั่นมีตุ๊กตงกตาหลงเหลืออยู่
อยากจะไปประดับประดาร่วมกับที่นั่นด้วย

ใครที่อยากจะเอาตุ๊กตาไปวางประดับประดาทิ้งเอาไว้
หรือถ้าใครอยากจะเอาน้องใบตองไปทิ้งเอาไว้อยู่บนสาราแห่งนั้น

เอาดิฉันไปไว้บนคานเลยค่ะ

โอ้โหโหนคานรอเป็นเพื่อนตุ๊กตาเลยเนี่ย